หลายคนต้องเตรียมเสื้อสีแดงกันอีกแล้วค่ะ
แม่ม่ายออกอารวาสอีกแล้วคุณผู้ชม

ทำไมผีแม่ม่ายต้องกลัวเสื้อสีแดง

ถุงแดงทาปากแดง เอาของสีแดงมาแขวนมาวางไว้นะครับ
เพื่อป้องกันรั้วบ้านเกือบทุกหลังในตำบลเมืองยาง
อำเภอเมืองยางจังหวัดนครราชศรีมาค่ะคุณผู้ชมค่ะ
แขวนเสื้อสีแดงแบบนี้ไอ้เสื้อฟุตบอลหรือเปล่านะ
มันคงชัดเจนไงสีแดง เห็นไหมเสื้อสีแดงเนี่ย
แวนไว้ทุกหลังเลยเขาบอกป้องกันผีแม่ม่าย
ยายแดงชาวบ้านวัยเจ็ดสิบสามปีเล่าให้ฟังบอกว่า
เนี่ยนะผู้ชายวัยห้าสิบปีที่ร่างกายกำยำแข็งแรงไม่มีโรคภัยอะไรเลย
อยู่เข้านอนช่วงกลางคืนแล้วไม่ตื่นอีกเลยอะ
ก็คือนอนไหลตายไปเฉยค่ะร่างกายไม่มีบาดแผลใดด้วย
ชาวบ้านก็เลยกลัวบอกมาอีกแล้วผีแม่ม่ายมาอารวาส
เอาชีวิตผู้ชายในหมู่บ้านไปอีกแล้วเลยตัดสินใจแก้เคล็ดด้วยการแขวนเสื้อสีแดงตามความเชื่อ
บ้านเนี่ยเขาติดป้ายเลยนะคะบอกว่าบ้านหลังนี้ไม่มีผู้ชาย
มีแต่ผู้หญิงสวยผีแม่ม่ายไม่ชอบไง
เขาบอกว่าเผื่อผีแม่ม่ายมาเห็นก็จะได้เออผ่านไปเลยนี่ไงเห็นไหมบ้านนี้ไม่มีแต่
มันจางไปหน่อยนะคะ เออบ้านนี้ไม่มีผู้ชาย ครับ
ผีแม่ไม้จะได้ไม่ต้องเข้าเขาบอกว่า เผื่อว่าพอเขียนแบบนี้ปุ๊บ
แม่ม่ายจะได้ไปหมู่บ้านอื่นสักทีหมู่บ้านนี้ไม่มีผู้ชายเหลือแล้ว
ก็จะได้ไปเอาชีวิตที่หมู่บ้านอื่นอย่างนั้นเหรอเออก็เป็นความเชื่อนะคะ
จริงลองตรวจสอบกันดูนะสำหรับคนที่เสียชีวิตในหมู่บ้านด้วย
ก็ต้องดูกันแหละว่า มีภาวะอะไรเกิดขึ้น นะครับนะฮะ